ใครที่ชอบรับอาชีพฮิ้วของไปขายต่างประเทศ

มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำอาชีพนี้คุณผู้ชม

จ้างให้เอาครีมไปขายฮิ้วไปที่เกาหลี

แกะกระปุกดูโอ้โหยาบ้าในกระปุกนะฮะ
เยอะแยะมากมายบอกว่าเธอโชคดีที่เธอเอกใจก่อน
งั้นติดคุกที่เกาหลีหัวโตเลย

เป็นเรื่องราวของนางสาวรังคณาคุณานุวัฒน์นะฮะ
โพสต์เฟซบุ๊คเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ในตอนสักประมาณทุ่มครึ่งเธอเขียนว่า

เหตุเกิดเพราะมีคนไทยคนหนึ่งได้ส่งยาบ้า
ใส่ครีมมาในกระปุกที่ฝากฮิ้วไปเกาหลี
โชคดียังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองตนเอง

ทำให้ของฮิ้วรอบนี้เสียหายอย่างมาก
กราบขอโทษลูกค้าทุกคนในรอบนี้ด้วย
และหากโดนตรวจเจอคนฮิ้วต้องติดคุก
ห้ามเข้าประเทศอีกเลย
ซึ่งชีวิตคนหนึ่งจะต้องถูกทำลายเลย

ให้คิดถึงผลกระทบของคนอื่นด้วยนะครับ
หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป

แสดงความคิดเห็นไปเม้นต์เยอะแยะมากมาย

นางสาววรังคณาชอบแอบเปิดดูสินค้าของคนที่ฮิ้วไปแบบนี้ทุกครั้งหรือเปล่า
เป็นประเด็นนั้นไปเหรอคะ

คือถามว่าเธอก็เลยมาชี้แจงนะว่า
ถามว่าทำไมต้องเปิดดูครีมกระปุกนี้ล็อตนี้

คือเธอบอกว่าสาเหตุที่รู้ว่ามียาบ้าในครีม
เพราะว่าครีมมันเลอะออกมาจากกระปุกไง

หยิบขึ้นมาเช็ดเพื่อจะแพ็คใส่กระเป๋า

ทำไมครีมยี่ห้อนี้กลิ่นมันเพี้ยนแปลก

เพราะว่าถ้าเกิดปรากฏว่าครีมเสียขึ้นมา

ก็เลยเปิดดูปรากฏว่า

แล้วก็มีห่อสีดำแบบนี้คุณผู้ชมดู
มัดแน่นมากอยู่ในครีม
เธอก็เลยเอกใจแล้วว่ามันประหลาดแล้ว

โอ้โหข้างในยาบ้าทั้งนั้นเลยค่ะ
ยาบ้าเกือบหนึ่งพันเมตรค่ะ

พยายามทำเหมือนกับว่าไม่รู้ว่ามียาบ้าอยู่ข้างใน

เพราะกลัวจะถูกแจ้งข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครอง

เธอเองก็ไม่ใช่เจ้าของยาบ้าหนึ่ง

ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ให้การพิสูจน์ความจริงนั้นเป็นของ

ผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
ก็เตรียมตรวจสอบว่าเรื่องนี้

แต่หากไม่ใช่เจ้าของยาบ้าก็ต้องพิสูจน์ว่า

คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเชื่อกันยาก

ประชาชนเองก็ระแวงระแวงไปหมดแต่ว่า
คือแอบงงงเหมือนกันที่คนไปแบบพุ่งเป้าในประเด็นที่ว่า

เดี๋ยวก่อนนะคะประเด็นเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่า
คนเขาฝากฮิ้วของมาแล้วยัดยาบ้าไว้

ประเด็นไปที่ตรงนั้นอันนี้ก็งงนิดนึงนะ